บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
สวัสดีค่ะ มาเติมความแซ่บมื้อบ่ายกันระหว่างที่ฝนกำลังพรำๆในกรุงเทพมหานครนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับเราเช่นเคยค่ะพลอยแล้วก็เชอรี่นั่นเองนะคะ ใช่แล้วค่ะ
วันนี้มาพร้อมกับข่าวแซ่บนะคะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยดีกว่านะคะ
สำหรับพระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างมาริโอมาเรอร์จู่ก็งานเข้าซะงั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่ามีกระแสข่าวเมาส์ออกมาว่าเดี๋ยวนี้มาริโอทำตัวเยอะแยะเวอร์อลังการเต็มไปหมด
เวลาจะไปไหนเนี่ยก็ต้องมีบริการคอยคุมมากกว่ายี่สิบคนเลยนะคะ
นี่คุมขนาดนั้นนี่เป็นคนสำคัญทางการเมืองหรือเปล่า
นั่นน่ะสิดิฉันก็ยังสงสัย อยู่ นะ จริงเหรอเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ พลอย
คือมันมีประเด็นให้หนุ่มสุดฮอตอย่างมาริโอเนี่ยต้องออกมาเคลียร์อีกแล้ว
เพราะว่าถูกมองว่าเป็นนักแสดงที่เรื่องมากโอ๊ยทำตัวโอเวอร์
หลังจากที่เจ้าตัวเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศ
กว่า๒๐ชีวิตมาคอยดูแลความปลอดภัย

เป็นความคิดเห็นและเป็นการตัดสินใจของทีมงาน
ตัวเขาไม่ได้เป็นคนเรียกร้องแต่อย่างใด
จากบางงานจำเป็นที่จะต้องมีกาดมาคอยดูแลนะคะ
เพื่อป้องกันความเสียหายต่อทรัพย์สินภายในงาน

ก็เลยอยากจะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกก็เท่านั้นค่ะ

ก็เยอะครับพี่แต่บางวันบางวันคือกาดก็มา

วันที่แฟนคลับมาอากาศไม่อยู่อะไรอย่างนี้

เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา
มันก็อาจจะแบบมีข้าวของเสียหายซึ่งมันเคยเกิดขึ้นแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็เลยเข้าใจว่าทำไมต้องมีพวกพี่เขาอะไรอย่างนี้
จะมองว่าแบบเออเราเป็นซุปตาเข้า เรื่องเยอะอะไรอย่างเงี้ยพี่

ที่เขาจ้างเพราะว่ามันก็ปกตินะครับพี่
ไม่ว่าจะโอ้จะไปจีนหรือว่าไปฟิลิปปินส์ไปประเทศไหนเขาก็ต้องมีการ์ด
ขนาดเราอยู่เมืองไทยก็ต้องมีพี่กาดคอยแนะนำ
เดินนำเรา
เกี่ยวครับมันแล้วแต่สเกลของงานมากกว่าครับ

แล้วมีแบบผู้หญิงฉุดกระชากลากถูมาอย่างนี้ทำไง

คือต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมถ้าลองสังเกตดีว่าอย่างมีศิลปินต่างชาติเนี่ยเดินทาง

เขาอาจจะดูแลเรื่องความปลอดภัยทั้งตัวศิลปิน
แล้วก็เรื่องของทรัพย์สินภายในงานด้วยนะคะ
ไม่ได้เรื่องมากนะคะโอ้ยังเป็นโอ้คนดีคนเดิมนั่นเองนะคะ